หนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีมีอาการเมายาหน่อย

ผมอยากเข้าคุกไปเจอเพื่อนรักในคุกหน่อยครับ
นี่ฮะ เออ คือ คือ อืม งง งงไหม อ่านี่คือนายสภาพ
ฤทธิกันโตหรือว่าบอยอายุ๒๗
เดินมาอาการเมายาเลยคุณผู้ชมถือยาบ้าขึ้นมา
อยู่ในหลอดกาแฟพลาสติกหกเม็ดนะ
แล้วก็มอบตัวกับตำรวจสุพรรณบุรี
บอกตำรวจว่าผมมียาบ้าครับคุณ
ตำรวจจับผมเข้าคุกที
แล้วก็อยากขอโทษยายที่ไปรักเงินยายมา
ขอไปชดใช้กรรมในคุกนะยาย

เดี๋ยวจะไปหานะตำรวจก็เลยเอ้าอะไรกันก็เลยเอาตัวมานั่งหน่อย
นั่งก่อนสินั่งสงบสติอารมณ์ซะก่อนในห้องสอบสวน
พอได้สตินายสภาพก็รับสารภาพขโมยเงินยายแท้มาหนึ่งหมื่น
นำเงินไปซื้อยาบ้ายี่สิบเมตรราคาสองพันบาท
ส่วนที่เหลือไปเปิดโรงแรมแล้วก็ชวนเพื่อนสาวไปเสพยาสองวันสองคืน
เหลือยาบ้าอยู่หกเมตรจากยี่สิบเมตร
ส่วนเงินเนี่ยที่ขโมยคุณยายมาหมื่นนึงเนี่ยตอนนี้เหลือเพียงยี่สิบบาท
ส่วนเพื่อนสาวก็หนีกลับบ้านไปแล้วแล้วบอกว่าจะกลับไปหายายก็ละอายใจ
ไม่กล้าไปสู้หน้ายายเลยประกอบกับคิดถึงเพื่อนรักที่อยู่ในคุกชื่อว่าโบ้
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาในคุกตอนนี้เพื่อนติดคุกอยู่ที่เรือนจำสุพรรณบุรี
ก็เลยอยากไปหาเพื่อนเอายาบ้าหกเม็ดที่เหลือเนี่ย
มอบตัวตำรวจเอาผมเข้าคุกหน่อยผมอยากไปหาเพื่อน
ค่ะเออแต่ไม่กล้าไปขอโทษยายนะครับ